นี้หลังจากที่หมอชนนานแถลงข่าวเสร็จ
แน่นอนนะฮะกลุ่มผู้ชุมนุมเขารออยู่ที่บริเวณด้านหน้าพัก
นักข่าวก็ไปถามกังวลหรือเปล่า
มีคนมาชุมนุมกดดันอะไรแบบนี้นะฮะ

ก็เนี่ยมีคนออกมาชุมนุมกดดันอยู่ที่บริเวณหน้าพักเนี่ย
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่มีก้าวไกลจะเป็นยังไง
ท่านก็บอกว่าโอ้การมีรัฐบาลคือสิ่งจำเป็น
ก็ต้องมีการชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงข้อจำกัด
และซึ่งการแสดงออกทางการเมืองในยุคนี้มันมีความหลากหลายอยู่แล้ว
ฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนก็ต้องพร้อม
ถ้าม็อบมีความปรารถนาต่อบ้านเมืองเชื่อว่ามันจะรับมือได้นะครับ
ส่วนการที่มวลชนไปชุมนุมกดดันเพื่อไทยจะมีแนวทางทำความเข้าใจอย่างไร

ตรวจสอบได้พักพร้อมที่จะทำนะฮะส่วนการแถลงข่าวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีตัวแทนจากพรรคร่วมใหม่ย้ำนะฮะตัวแทนจากพรรคร่วมใหม่
มาจับมือกันเลยครับในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ถามไปเขาตอบว่า
ก็ยังไม่ได้มีการวางแนวทางแต่ก็จะมีการแถลงร่วมกันแน่นอน
แล้วก็จะมีการแจ้งวันเวลาสถานที่อีกครั้งนะครับ
ส่วนการที่ก้าวไกลออกจากการเป็นพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
จะทำให้เสียงหนุนจากสสสวเพิ่มขึ้นหรือไม่
เหตุผลที่สวและสสจากพักการเมืองอื่นไม่ให้คะแนน
อ้างเหตุผลเรื่องของการแก้ไขมาตรา๑๑๒
และตัวนโยบายของก้าวไกลเองเนี่ยต้องทำเงื่อนไขนี้ให้หมดไปนะฮะ
ก็เสียดายเหมือนกันที่เราไม่ไม่อยากทำให้นะฮะ
ไม่อยากทำแต่ว่าคือมันมีภายใต้เงื่อนไขนี้
และสิ่งที่ต้องทำหน้าที่ต่อก็คือต้องทำ
มีการคุยกับก้าวไกลดีเขาก็ยอมรับ
มั่นใจว่าจะสามารถปลดเงื่อนไขนี้ได้

ไปฟังเสียงนายแพทย์ชนละนานนะครับ เหตุผลที่สว.

และก็ ตัวนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับ
เราเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำเงื่อนไขนี้ให้หมดไป
เราก็เสียดายนะครับเราก็ไม่อยากทำ
แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขนี้แล้วก็สิ่งที่มันจะต้องทำหน้าที่ต่อไป
เราก็คุยกับก้าวไกลโดยดีเขาก็ยอมรับนะครับเขาก็ยอมรับ เราก็มั่นใจว่าถ้าเราเราปลดเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าจะได้รับการ ทีนี้ประ

ช่วงของการแถลงข่าวคุณผู้ชมคุณวราพรก็คือนักข่าวถามว่า
คุณหมอทำไมตอนแถลงข่าวดูหน้ายิ้มอะ
ทำไมดูยิ้มแบบเหมือนแบบสบายใจอะไรเหรออย่างนี้นะฮะ
เขาก็บอกว่าคือเขาถูกปิดปากมาห้าวันนะฮะ
อย่าคิดว่าเป็นมรสุมแต่มันเป็นหน้าที่คือต้องทำเพื่อบ้านเมือง
เหมือนแบบเหมือนแบบพูดไปเหมือนโล่งอกโล่งใจอะไรอย่างนี้นะฮะ
เมื่อถามว่าลำบากใจหรือเปล่านะฮะที่ต้องตัดสินใจแยกทางกับก้าวไกลแบบนี้
คุณหมอชนละนานบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรสวยงามทุกอย่าง
เราพยายามทำในสิ่งที่เสียหายกับประเทศน้อยที่สุด
ก็นี่แหละฮะคือนักข่าวไปจับดูสีหน้าสีตาคุณผู้ชม
ว่าทำไมตอนแถลงข่าวดูแบบไม่ได้เครียดเลยทำไมดูยิ้มกัน
อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ออกมาจากนายแพทย์ชนละนานนะครับนะฮะ